คืบหน้านะครับแล้วก็เรื่องของการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือบรรทุกน้ำมันที่จอดซ่อมระเบิด
กู้ภัยนี่ยุติการค้นหาแล้วนะครับเพราะว่าพบผู้เสียชีวิตครบทั้งแปดศพแล้ว ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่เราวงไว้ว่าตรงนั้นมีคนทำงานอยู่
แล้วแรงระเบิดรุนแรงจริงครับคุณผู้ชม
เนี่ยครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนทำงานอยู่ ช่วงเช้าที่ผ่านมากู้ภัยนะครับ
เริ่มปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือน้ำมันสมุทรซียี่สิบสองระเบิด
ต่อเนื่องเป็นวันที่สองครับหลังจากเมื่อวานนี้พบศพผู้เสียชีวิตแล้วสองศพใช่ไหมครับ
วันนี้จะเน้นค้นหาไปทั่วแม่น้ำแม่กลองเลยมีทีมจากกองทัพเรือแล้วก็หน่วยกู้ชีพจากจังหวัดอื่นๆมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
หน่วยกู้ภัยมังกรจังหวัดชนบุรีแล้วก็ทีมสมทบจากสว่างหัวหิน
เก้านาฬิกาห้านาทีเจ้าหน้าที่พบศพผู้เสียชีวิตรายที่
สามไปลอยอยู่ห่างจากเรือสมุทรซียี่สิบสองประมาณสามร้อยเมตรครับ
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาเก้านาทีต่อมาพบศพที่สี่
สภาพใบหน้าด้านขวาฉีกขาดครับบริเวณท้องน้อยเป็นแผลนะครับ
นาฬิกาพบศพที่ห้าสภาพศพค่อนข้างจะสมบูรณ์คนนี้
นาฬิกาห้าสิบนาทีพบศพที่หกสภาพใบหน้าและขาขวาหักนะครับ
ต่อมา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีพบศพที่เจ็ดและ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพบศพที่แปดนะ ครับ ค่ะ
ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตที่พบเมื่อวานนี้รวมกับวันนี้แปดศพครับ
ประกอบไปด้วยนายทุย นายวินโบ นายดูแง นายซอมิน นายวิน นายตีละ นายโซ
และอีกรายนะครับยังไม่ทราบชื่อคาดว่าจะเป็นนายวิเชียนบุญเลิศ

ส่วนที่กองอำนวยการชั่วคราวของหน่วยกู้ภัยสว่างเบญจธรรมหน้าอบตแหลมใหญ่
มีครอบครัวและญาติของชาวเมียนมานะครับมารอดูศพ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชม
เมื่อรู้ว่าเป็นญาติของตัวเองก็ร้องไห้โฮออกมา
เพราะว่าผู้เสียชีวิตบางคนนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัวครับ
โอ้เป็นที่น่าเวทนา เราไปคุยกับนางมุ้ยหน่วย
หนึ่งในภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ทันทีที่เธอรู้ว่าสามีประสบเหตุร้องไห้เสียใจจนเป็นลมครับ
คือเตรียมใจไว้แล้วล่ะว่ายังไงสามีคงไม่รอดแน่
เพราะดูจากเหตุการณ์แล้วไหว้พระสวดมนต์
ขอให้เจอร่างของสามีเร็วครับ

ท่านมาเยี่ยมญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็คุยแนวทางการเยียวยา
เพราะว่ามีชาวเมียนมาเสียชีวิตถึงเจ็ดศพด้วยกัน
ขณะที่นายสมนึกพรมเขียวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
สั่งการให้ปภจังหวัดอบตแหลมใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองไปตรวจสอบบ้านเรือน
ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดซิว่าเป็นยังไงบ้าง
ท่านจะมาเร่งรัดการจ่ายค่าสินไหมประกันภัยให้เร็วที่สุดครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้ว เจ็ดสิบสอง รายในขณะนี้
ส่วนภารกิจการค้นหากู้ภัยก็ยุติแล้วนะครับ
เหลือเพียงการค้นหาชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่บางรายเนี่ยอวัยวะขาดหายไปครับ

คนที่ได้รับผลกระทบไม่เพียงแต่อยู่บนลำเรืออยู่บนท่าเรือเท่านั้นนะคะ